ท่านประธานที่เคารพผมนายเท่าวิภพลิ้มจิตรกร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานคร
ธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ผมได้ขอ
แปรยติปรับลดงบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะได้มาอภิปรายนะครับซึ่ง หนึ่ง
เปอร์เซ็นต์ ของที่ผมตัดลดเนี่ยก็คืออยู่ในแผนยุทธศาสตร์
ปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมนะครับ เพราะผมรู้สึก
ว่า แผนงานนี้เนี่ยผมถามจริงครับการปรับเปลี่ยน
ค่านิยมและวัฒนธรรมเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นวัฒนธรรม
อะไรครับก็สุดท้ายได้ไปดูรายละเอียดเนี่ยก็คือปรับให้
เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นเรียกว่าความเป็นไทยนะครับ ซึ่ง
ความเป็นไทยของเราเนี่ย ก็ถูกหยิบยกถูกให้นิยาม จาก
หลายท่านหลายคนหลายครั้งนะครับก็แตกต่างกันไปใน
แต่ละคน แต่ความเป็นไทยหรือวัฒนธรรมในความคิดของ
ผมนั้นเนี่ยมันก็เป็นการผสมผสานและเปลี่ยนแปลงไป
ตามยุคตามสมัยตามเวลาเพราะว่า ด้วย ประเทศไทยเรา
เนี่ยก็เป็นศูนย์กลางทางการค้ามาแต่โบราณนะครับมีการ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนำเข้าวัฒนธรรมจากต่างประเทศ
ตั้งแต่สมัย เรียกว่าพระนารายณ์มาก็เป็นได้แต่ผม
งงว่างบประมาณนี้ หรือแผนที่ทำแผนนี้ขึ้นมายุทธศาสตร์
การปรับเปลี่ยนความคิดเนี่ยและวัฒนธรรมเนี่ยผม
ไม่แน่ใจจริงครับท่านประธานว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีของ
ประเทศไทยเนี่ย คือพลเอกประยุทธ์หรือจอมพลปพิบูล
สงคราม เรียกได้ว่าจะให้ คนไทยทุกคนเนี่ยกลับไปใส่
หมวกไหมใส่เสื้อพูดอย่างนี้กันไหมใช่ไหมครับ วัฒนธรรม
ในสายตาของชาวโลกหรือ ความร่วมสมัยในปัจจุบันนะครับ
ผมอยากให้ กระทรวงวัฒนธรรมได้ปรับปรุงในปีหน้านะครับ
หลังจากที่แล้วก็ไม่ตั้งงบประมาณนี้ขึ้นมาอย่างเช่น ใน
ประเทศ อย่างที่ผ่านมาครับโอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็อย่างเกมต่างๆมาใช้เป็นสมบัติของชาติเลยนะครับ
ยังติดกับดักว่าวัฒนธรรมต้องเป็นวัฒนธรรมไทยแท้ไทยเดิม

ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะไม่มีการเอาคนมาเดินกิโมโน
หรือเอาซูโม่มาเดินในงานโอลิมปิก
เขาก็ใช้เป็นตัวการ์ตูนอย่างมาริโอโดราเอมอน นะครับกันหมด
ก็อยากให้ดูอย่างประเทศเกาหลีที่
รวมถึงเกมเนี่ยสร้างรายได้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า
ของรายได้การท่องเที่ยวไทยทั้งประเทศนะครับ
เขาไม่ได้ใช้อะไรเลยครับเขาไม่ได้ใช้เกาะแก่ง
เขาไม่ใช้ปะการังอะไรเลย
ใช้อย่างเดียวครับต้นทุนที่เขามีก็คือสมองของคนในประเทศเขา
แล้วเขาวางแผน สามสิบ ปีครับ อันนี้ควรจะเขียนเป็นแผนยุทธศาสตร์
ผมยังยืนยันคำเดิมครับท่านประธานว่าขอตัดลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของแผนยุทธศาสตร์
ปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมของกระทรวง วัฒนธรรมครับ
แล้วผมกล้าพูดเลยครับว่า เราควรเปลี่ยนกระทรวงวัฒนธรรม
ให้เป็นกระทรวงเศรษฐกิจครับเพราะอันนี้แหละครับ
ที่จะพาประเทศไทยกลับมายืนในเวทีโลกได้อีกครั้งครับ

ครับขอบคุณครับกรรมธิการเชิญนะครับ